คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยค่ะเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว อะไรคะ
วางมวยกันบนถนนค่ะทะเลาะวิวาดกันเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
แตรบีบแตรแปลว่าเตือนเตือนแปลว่าให้ระวังไม่ได้แปลว่า
บีบแตรเป้งยกที่หนึ่งไม่ใช่ นี่เอาอีกแล้วค่ะ ไม่ใช่นะ
บีบแต่เตือนให้อีกฝ่ายระวังอีกฝ่ายเข้าใจผิดว่าจะหาเรื่องเหรอ
ด่าด่าแล้วก็วางมวยกันบนถนนด้วย
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมด
รสลินเล่าให้ฟังค่ะ เขาขับ
จะชนผมแล้วพี่ แล้วผมบีบแตรจริง ๆ อันนี้ผมดูกล้องได้พี่ ดูกล้องได้ผมสาบาน ผมกล้าสาบานให้ตาย มึงบีบแตรให้ มึงบีบแตรให้กูก่อน ผมกล้าสาบานให้ตาย ผมกล้าสาบานให้ตายพี่ กล้าสาบานให้ตายจริง มันดูกล้อง แล้วตอนนี้มันคืออะไรล่ะ คือพี่พี่เขาจะขับรถชนผม
แล้วคือผมบีบแต่ว่าพี่ขับช้าช้าเออเออแล้วทีนี้พี่
มึงบอกกูไหม ผมบอก ผมบีบแต่ใช่ไหม
ผมบีบแต่ใช่ไหม มึงบีบแต่แล้วกูบีบต่อมึง เออ
พี่ขับรถมาเร็วมาก แล้วคืออะไร แล้วพี่มาต่อยแฟนแฟนผม แล้วมึง
คุณผู้ชมนี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนที่เราตัดคลิปมาให้คุณผู้ชมดู
มันชุลมุนวุ่นวายมันมืดหลายคนอาจจะงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ตั้งสติตั้งต้นสตาร์ทกันใหม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือทั้งคู่เนี่ยเขาทะเลาะกันถามว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงไหนอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายแรกก่อนเลยนะ
ชื่อว่านายปวิทย์เจริญรัตนากูลอายุยี่สิบห้าปี
คือนายปวิทย์เขาเป็นยูทูบเบอร์ช่องมะเขือ
เขาขับรถพาแฟนสาวไปซื้อข้าวที่ร้านสะดวกซื้อ
ใกล้กับบ้านเอื้ออทรโครงการห้วยคุ้มเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
พอขับรถไปซื้อข้าวเสร็จปุ๊บกำลังจะกลับมาเข้าซอยเนี่ยค่ะ
นี่คุณผู้ชมขับมานะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย
แล้วปรากฏว่ามีรถสวนมาคุณเห็นไหม
เขาต้องบีบแต่เตือนพอเตือนไปปุ๊บอีกฝ่ายค่ะ
เอาคืนเลยบวกคืนเลยบีบแต่เตือนเลยค่ะ
บีบแตรสวนกลับมาเลยแล้วไม่พอค่ะ
จอดรถขวางจุดเริ่มต้นจุดพีคมันอยู่ตรงนี้
ต่อว่ากันแล้วก็ทุบกระจกรถของนายปวิทย์
แต่ว่าเคราะห์ดีมากรถไม่ได้รับความเสียหาย
โทรตามเพื่อนมาเลยค่ะตามเพื่อนมาสมทบอีกสองคน
ปรากฏว่าหนึ่งในสองคนเข้าไปพูดคุยกับนายปวิทย์
ด้วยน้ำเสียงดูดีเชียเรียบง่าย

แต่มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะสิคะเพราะ
แรกนายปวิทย์เองก็ตายใจวางใจบอกว่าเอาล่ะมีคนที่คุยรู้เรื่องก็น่าจะสบายใจได้ว่าไม่ถูกทำร้ายแต่เหมือนเหมือนกับว่านายปวิทย์เขาหลงกลนะคะ
เพราะทันทีที่เขาวางใจไว้ใจ

นี่กลายเป็นประเด็นที่ทำให้มรุมตุ้ม
แล้วก็กลายเป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่

พี่เขาบอกพูดเพราะมากพูดบอกว่า
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาคุยกับพี่มีเรื่องอะไรกัน

ผมก็เลยไว้ใจว่าเออมาส่งกับข้าวเราทุกวันอะไรอย่างนี้

คู่กรณีเข้ามาชกทำร้ายร่างกายทั้งแฟนทั้งผมพร้อมกัน
คือไม่สนว่าจะต่อยใครต่อยใครได้ต่อยเลยต่อยใครได้ต่อยเลย
ทั้งสองคนในรถน้องก็โดนช่วงปากตรงนี้
โดนช่วงปากตรงนี้คือได้เย็บสองเข็ม
เย็บสองเข็มอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ตัวตัวลวดฟันหลุด
ลวดฟันหลุดแล้วซี่ซี่ต้องดามสามซี่
คุณปวิทย์บอกว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะสิครับที่โดน
แฟนผมเป็นผู้หญิงตัวเล็กก็โดนนะสิครับ

คนที่ต่อยเป็นผู้ชายและลักษณะจะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฝากตำรวจตรวจสอบด้วยนะคะ

คุณปวิทย์เล่าต่อบอกว่าดีนะที่ผมสองคนรอดมาได้
ไม่บาดเจ็บมากกว่านี้เพราะว่ามีพลเมืองดีเพื่อนบ้าน

พอเห็นเหตุการณ์ปุ๊บรีบโทรแจ้งตำรวจให้มา

แล้วเชิญตัวทั้งคู่ไปสอบสวนตรวจร่างกาย
จากนั้นบ่ายวันนี้เดี๋ยวจะนัดทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันนะคะ
เราได้ไปคุยกับคุณปวิทย์และยูทูปเบอร์

ที่เขาบอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บเขาโดนต่อยเนี่ยนะคะ
เราก็พยายามที่จะฟังความสองฝ่ายนะ
เพื่อสอบถามข้อได้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วก็ลงมาทำร้ายร่างกายคุณปวิทย์เนี่ย

แต่สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยตอนที่เลี้ยวไปเนี่ยซอยมันแคบมาก
มันก็ต้องมีน้ำใจให้กันไหม

แล้วเตือนนะว่าบีบแตรไม่ใช่เป็นการท้าต่อย

ไม่ได้เป็นการด่านะคะเข้าใจด้วยนะคะ